มีข่าวด่วนเข้ามาเป็นเหตุการณ์เศร้า
กับเครื่องบินฝึกทหารอากาศ
เกิดเหตุตกที่จังหวัดเชียงใหม่ที่อำเภอเมืองนะคะ
ตอนนี้ข้อมูลล่าสุดคือทหารที่ขึ้นบิน
เสียชีวิตหนึ่งนายและบาดเจ็บสาหัสอีกหนึ่งนาย
เหตุการณ์เกิดขึ้นสี่โมงเย็นที่ผ่านมานี่เอง

หลังวัดป่าเปิบอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่นะคะ
เครื่องบินลำนี้ขึ้นปฏิบัติภารกิจฝึกบิน
และเกิดระเบิดขึ้นกลางอากาศค่ะ
นักบินได้ดีดตัวออกมาจากเครื่องนะคะ

นักบินเสียชีวิตหนึ่งนายและบาดเจ็บอีกหนึ่งนาย
โดยเครื่องบินได้ฝึกบินผ่านหมู่บ้าน
เกาะกลางหมู่ที่แปดตำบลป่าแดดอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่
ช่วงนั้นประชาชนได้ยินเสียงดังระเบิดกลางอากาศ
ก่อนที่ชาวบ้านหลายคนจะเห็นว่ามีนักบินสองนาย

ตกลงมาในพื้นที่ของชาวบ้าน
ส่วนอีกหนึ่งคนตกลงมาจากจุดแรกประมาณสองร้อยเมตร
โดยคนที่สองคาดว่าน่าจะเป็นนักบินที่หนึ่งนะคะ
ปลอดภัยดีคือเจ้าหน้าที่ได้ช่วยกันนำตัวส่งโรงพยาบาล
ส่วนนักบินอีกคนเสียชีวิตคาที่
ตอนนี้อยู่ระหว่างการสอบสวนอยู่ของทหาร
กองบินที่สี่สิบเอ็ดจังหวัดเชียงใหม่
โดยเจ้าหน้าที่จากกองบินปิดล้อมสถานที่เกิดเหตุ
ไม่อนุญาตให้บุคคลภายนอกเข้าไป
นายนิกรปัญญาตุ้ยอายุห้าสิบสามปี
พยานที่เห็นเหตุการณ์เนี่ยเล่าให้ผู้สื่อข่าวฟังนะคะ
บอกว่าก่อนหน้านี้ก็เห็นเครื่องบินบินต่ำลง

แล้วก็ลดระดับการบินลงมาอย่างรวดเร็ว
ก่อนที่จะเห็นว่าไปพุ่งชนกับต้นไม้
และเกิดเสียงระเบิดดังขึ้นสองครั้ง
และภาพที่เห็นหลังจากนั้นคือเห็นนักบินสองนาย
ดีดตัวออกจากเครื่อง
ส่วนข้อมูลล่าสุดจากทางกองทัพบกนะคะ
พลอากาศโทพงศักดิ์เสมาชัยโคศกกองทัพอากาศ

ยืนยันว่ามีทหารเสียชีวิตหนึ่งนาย
ส่วนอีกหนึ่งนายได้รับบาดเจ็บ

อาการบาดเจ็บที่เกิดขึ้นคือบาดเจ็บเล็กน้อย
ซึ่งนักบินทั้งสองคนกำลังปฏิบัติภารกิจฝึกบิน

ว่าเครื่องบินตกเนี่ยเกิดจากสาเหตุอะไรรายละเอียดเดี๋ยวเราจะรายงานให้ทราบ